ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่เป็นปฏิบัติการในครั้งนี้
เรียกว่าปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรีหกสิบทับสองครับ

มีการสนที่กำลังกันเข้าไปตรวจค้นจุดเป้าหมาย
ที่คาดว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทั้งหมด สี่สิบ จุดทั่วประเทศ
ความคืบหน้าทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับคุณวิมลวันธรรมพักดี
รายงานเข้ามาจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดเชิญเลยครับ
ปฏิบัติการครั้งนี้นะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปสรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ปปงค่ะ
ซึ่งผลของการปฏิบัติการในครั้งนี้ก็ทำให้สามารถที่จะยึดและอายัดทรัพย์สินได้กว่า สองร้อย ล้านบาทค่ะ
ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสอง ทลายเครือข่ายผาขาว
เครือข่ายยาเสพติดข้ามชาติและเครือข่ายของนายไซสนะแก้วพิมพา
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญที่ถูกจับตัวที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
เมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมที่ผ่านมาวันนี้รวมทั้งสิ้นสี่สิบจุด
ค หนึ่งถึงเก้า และศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้
ซึ่งวันนี้พลตำรวจตรีสมหมายกองวิสัยสุขผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดระ
ว่าปฏิบัติการครั้งนี้สามารถยึดทรัพย์ได้จำนวนกว่าสองร้อยล้านบาทนะคะ
สืบเนื่องจากการจับตัวนายนัทพลนาคคำซึ่งเป็นเครือข่ายยาเสพติดของนาย
ไซสนะเมื่อวานที่ผ่านมาจึงมีการขยายผลเข้ายึดทรัพย์ที่เกี่ยวข้อง
จุดสำคัญที่เข้าไปตรวจสอบวันนี้ค่ะก็คือเข้าค้นร้านแอเรียห้าสิบเอ็ด
และห้องพักภายในซอยอินธรรมระห้าสิบเอ็ดของนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดช
หรือว่าเบนเลสซิ่งสามีของนางสาวแพทย์นับประพาตันตระกูล
นักแสดงชื่อดังนะคะผลการตรวจค้นนั้นไม่พบยาเสพติด
รวมไปถึงรถหรูแลมโบกินี่ของกลางสำคัญที่ได้รับมาจากนายนัทพลนาคคำอีกทอดหนึ่งค่ะ
อีกหนึ่งจุดสำคัญก็คือบ้านเลขที่สามสิบสามทับหนึ่งตำบลบางขุนกลอง
อำเภอบางกลวยจังหวัดนนทบุรีที่ตำรวจสามารถยึดเคตามีนสกัดผงได้กว่า ยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
ค่ากว่าสิบสามล้านบาทซึ่งถูกนำมาพักไว้เพื่อรอแบ่งขายตามคำสั่งของนายนัทพล
พร้อมกับจับกลุ่มนายชัยวัดชูสายที่ให้การรับสารภาพว่ามาเช่าห้องประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาในราคาเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
เพื่อเอาไว้พักยาเสพติดทำมาแล้วห้าครั้งนะคะได้ค่าจ้างเฉพาะครั้งนี้แปดแสนบาทค่ะ
โดยในช่วงเวลากลางวันก็จะทำอาชีพขับรถให้กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะจากนั้นก็จะส่งยาเสพติดในช่วงกลางคืน
ซึ่งผลการตรวจค้นผลการจับในครั้งนี้นะคะก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้สามคนยึดเคตามีนยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมยึดทรัพย์ที่เป็นทองรูปพรรณห้าบาท
เงินในบัญชีธนาคาร รถยนต์หรูรวมไปถึงรถบิ๊กไบค์รวมมูลค่าแล้วสองร้อยกว่าล้านบาทด้วยกันค่ะ
จะเห็นได้ว่ารถแลมโบกินี่คันนี้นะคะที่มีความเชื่อมโยงระหว่างในเบนซ์รวมไปถึงนายณัฐพลตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างการติดตามหารถแลมโบกินี่คันนี้ค่ะ
นอกจากนั้นนะคะตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็ยังเตรียมที่จะเรียกนักแสดงหญิงชื่อดังอย่างแพทณปภาเพื่อที่จะเข้ามาให้ปากคำกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดเกี่ยวข้องกับที่มาของทรัพย์สินรวมไปถึงจะสอบถามว่า
ทณปภานั้นมีความเกี่ยวข้องหรือว่ารู้เรื่องของการค้ายาเสพติดหรือไม่ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสำนักงานปปสค่ะ